ขอดูภาพช่วงเย็นวันนี้ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ
คุณกระติกวันนี้มาร่วมพิธีแสดงความอาลัยกับคุณแตงโมในพิธีคืนวันสุดท้าย
แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่มีผู้จัดการของคุณพิกกี้มาคุยด้วย

ดูมีอารมณ์อะโดยท่าทางแล้วก็จังหวะเนี่ยจังหวะที่นิ้ว ชี้ สาม นาที

จังหวะนิ้วชี้จิ้มเข้าขมับแล้วออกแรงดันนิดเนี่ย

แต่ก็จะเห็นคุณกติกได้คุยกับพี่หนุ่มกัญชัยด้วย
ตอนที่พี่หนุ่มกัญชัยวันนี้ก็มาร่วมพิธีด้วย
คุณกติกเห็นก็รีบเข้าไปคุยไปทักทาย
หลายท่านก็ส่งข้อความมาถามบอกแม่ฝากถามพี่หนุ่มกัญชัยหน่อย

ไม่ได้หมายถึงว่าถามว่าคู่นู้นก็คุยอะไรกันบ้าง

เดี๋ยวผมผมโทรหาพี่หนุ่มกัญชัยหน่อยกันแล้วกัน

น่าจะขึ้นกล่าวกล่าวประวัติอะไร

เดี๋ยวลองดูนะลองดู เพราะว่าเทศจบแล้ว

ตอนนี้ผมผมกับแฟนรายการไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็น้องมิ้นท์อรัชพรนะฮะพี่หนุ่ม

พี่หนุ่มออกจากงานแล้วใช่ไหมฮะ
ออกไปแล้วฮะกลับกลับมาแล้วครับกลับมาที่บ้านแล้ว
เสียงได้ยินชัดเจนใช่ไหมครับทีมงานเรา

แฟนถามเข้ามาเยอะเห็นไปคุยกับคุณกติก
ได้คุยอะไรกันได้สอบถามความคืบหน้าหรืออะไรยังไงกันบ้างครับวันนี้

แล้วก็พอดีจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่

นักข่าวเขาเขากลูกลู
ออกมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยว่ามันมีเหตุ

ทางชื่อคุณคุณเต้เนอะชื่ออะไรนะใช่ไหม คุณคุณเต้

กี้ใช่กับเต้เนอะ

ก็ก็ก็สื่อเขาก็เปิดให้ดูในคลิป

พี่ก็สาระแหละสาระแน
พี่อะ พี่เลยพี่อยากรู้ไงเพราะตอนนั้นพี่เดินออกมาฉี่พอดี
พี่ก็เลยไม่รู้พี่ก็เลยเดินไปถามกติกเลยว่า
มันเกิดอะไรขึ้น เออผมมันเกิดอะไรทำไมมันมีเหตุการณ์แบบนั้น อ๋อ

เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่ามันมันไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเอ่ออะไร
เขาบอกว่าตัวเต้ไปยืนคุยกับเขาก็คุยกันปกตินั่นแหละ
แล้วก็เหมือนแบบแต่ว่าท่าทางมันอาจจะไปเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คนก็เลยไปคิดว่ามีเรื่องมีราว
พี่ก็เลยถามว่าเอาแล้วไอ้ที่เขาจิ้มหัวคืออะไรไอ้ตอนนั้นน่ะทำไมถึงต้องจิ้มล่ะ
เขาก็บอกว่าอ๋อไอ้ตอนจิ้มหัวเนี่ยคือทางคุณเต้ก็บอกว่าก็มึงนะก็
ก็ก็ก็น่าจะกลับไปที่เกิดเหตุไม่น่าจะนั่นไม่งั้นเรื่องมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก อ่าแล้ว อ๋อ
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเรือจากคุณกติกจริง
ใช่ว่าเออมันจริงหรือไม่จริงมันยังไงมันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เหมือนก็เหมือนกับไปจิ้มหัวกระติกอะแล้วก็บอกประมาณว่าแบบเนี้ย
ก็มึงเนี่ยนะคือถ้ามึงกลับไปเนี่ยเรื่องมันก็ไม่เป็นอย่างนี้
เอออะไรอย่างเงี้ย โอ้เขาถามกันอย่างนี้
แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบมาเอาเรื่องแบบ ไม่ไม่ไม่ไม่
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นพี่ก็เลยออกก็เลยยืน
คุยอยู่สักพักนึงครับเอ่อแล้วก็ถามเขาบอกว่าเออเนี่ย
แล้วรู้หรือยังว่าสรุปแล้วเนี่ยตำรวจเขาจะออกมาสรุปอะไรยังไงเมื่อไห
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขายังไม่รู้เลยเนี่ยเขาก็รออยู่
ว่าอยากให้ออกมาสรุปว่ามันจะได้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้
อ่าคือคือแสดงว่าพี่หนุ่มตอนที่พี่หนุ่มนั่งอยู่ในงานอะ
พี่หนุ่มเห็นเห็นช็อตนี้แล้วใช่ไหมที่เขาคุณเต้กับคุณกติกเขายืนคุยกันอยู่
คือคือตอนนั้นน่ะพี่ไม่เห็น พี่ออกไปปัสสาวะพี่ออกไปฉี่
อ่าแล้วก็ปรากฏว่านักข่าววิ่งกลับไปให้ดูบอก
พี่หนุ่มพี่หนุ่มเนี่ยเมื่อกี้เขาจะมีเรื่องกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

เออมาให้ดูพี่ก็เลยแบบพี่ก็สารแนพี่ก็อยากจะรู้แหละมันเรื่องอะไร
ผมผมก็เลยผมก็เลยสารแนโทรหาพี่หนุ่มด้วย
พี่หนุ่มคะ แล้ววันวันนี้พี่หนุ่มได้เจอคุณแม่ไหมคะ?

ขอโทษครับแกก็บอกว่าแก
ไม่โกรธแต่แกเคือง เคืองนะ
ไม่โกรธแต่แกเคือง กี่เปอร์เซ็นต์คะ

กี่เปอร์เซ็นต์เอ่อก็ก็

ท้ายไงของของงานก็ก็เลย ถือโอกาส

เป็นผู้ใหญ่แหละเราก็ควร

แกโอเคแกเข้าใจแล้ว ครับ

มีอะไรก็แกก็กอดพี่พี่ก็พี่ก็กอดแกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่

กติกอะได้ได้สอบ

ไหมฮะ

นี้แล้วก็ถามเรื่องของตำรวจ
นั่นแหละฮะว่าว่าตำรวจจะสรุปอะไรไงเขาได้บอกกติกไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ อืม

ก็ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมซึ่ง

ทายเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็มา

ก็ไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

อ่าใช่ใช่ใช่ครับ ครับ อืม

ก็ไปแล้วนะฮะ อ่าก็สม

ไปน่ะ พี่มดดำฝากบอกว่า

ไปอยู่แล้ว อ๋อเหรอ

นี่ตอนแรกเห็นเขาแม่แม่

เนาะ ใช่ครับก็รอเห็นว่า

ให้กับทางกระทรวงยุติธรรม

ต้องไปดูอีกทีว่าจะเป็นคุณหญิงหมอหรือว่าจะเป็นทางกระทรวงยุติธรรมกันแน่ อันนี้เดี๋ยวต้องแล้วแต่คุณแม่อีกทีหนึ่งครับ ครับ ฮะ ค่ะ

ช่วงเย็น ครับผม